โมงห้าสิบแปดนาทีติดตามกันต่อกับข่าวเช้าไทยรัฐ
ในช่วงนี้เรามาตามล่าหาพีชพ่อค้าหวยกรรมลอเก้าสิบล้านกันหน่อย

ใช่เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเป็นข้อมูลจากทางคุณแม่
ที่บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวเช้าวันที่สิบกันยานี้

เพราะว่าแผงขายหัวก็เงียบไปหมดไม่มีคนไปซื้อเลย
ตอนนี้ก็ยังพลิกแผ่นดินลาดตัวกันอยู่มีการสนที่กำลังกันของตำรวจหลายภาคส่วนก็ยังคงไม่เจอ
ถูกต้องก็กลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งจริงก็พาดหัวต่อเนื่องกันมาเลยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับวันนี้เนี่ยพีทเก้าสิบล้านปิดแผงดำดินหนีคดีลวงโลกแม่ออกโรงยันสิบกันยามอบตัว
แล้วข้อมูลพรั่งพลูมากชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเนี่ยนอกจากเรื่องของกุเรื่องแล้วยาเสพติดก็เคยเล่น
น้าสาวก็ไปรอเขาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะฮะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับหลังศาลจังหวัดสมุทรสาครอนุมัติหมายจับนายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าพีทอายุ สามสิบห้า ปีนี่แหละ
เป็นพ่อค้าหวยพ่อค้าแผงลอตเตอรี่เก้าสิบล้านที่บอกว่าโอ้มีคนไปถูกเขาสองงวดแล้วนะ
ออกคงออกข่าวมีภาพกันไปคนก็โอ้โหแห่กันไปซื้ออยู่ในปั๊มน้ำมันเอกชัยโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีเรื่องของข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
อันนี้นี่คือโดนตั้งแต่ตอนแรกเลย พรบคอม ถูกต้องถูกต้อง เพราะมีการโพสต์ภาพว่าเนี่ยมีคน
กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ข้อหานี้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับ นอกจากนี้เจ้าของปั๊มน้ำมันที่พีชไป
ขายลอตเตอรี่อยู่ก็เดินทางไปพบกับตำรวจสพโคกขาม
เป็นผู้จัดการที่ดูแลปั๊มนะฮะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่า
ไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้รู้เห็นกับเรื่องที่พีชโกหก
ผู้จัดการปั๊มต้องไปสิ เพราะว่าอะไร ล่ะภาพที่เขามีการแชร์ ถูกต้อง
ถ่ายรูปด้วยกันไงเออถ่ายรูปด้วยกัน
ผู้จัดการปั๊มเขาก็ยังให้ข่าวอยู่เลยว่าตอนนั้น
ห้าโมงครึ่งแล้วพีชยังไม่กลับบ้าน
ยังวิ่งเล่นดีใจอะไรอยู่เลยเข้าไปถามแล้วก็รู้ว่า
ลูกค้าเขาถูกลอตเตอรี่ ก็เลยมาขอถ่ายรูปลงโซเชียล
นั่นแหละเป็นต้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานะฮะแล้วก็ยืนยัน
เขาไม่ได้ไปขายสลากินแบ่งรัฐบาลที่นี่แล้วนะครับคือไม่ให้ขายแล้ว
ไล่ออกไปเลยนะฮะส่วนความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มตัวพีช
ตอนนี้ตำรวจก็คือพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครบอกว่าตอนนี้
ร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะฮะ
กำลังตำรวจสืบสวนภาคเจ็ดแล้วก็ตำรวจสืบสวน
สังกัดกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
ปูพรมเลยค้นหาล่าตัวพิษพลิกแผ่นดินหาก็ว่าได้นะ
ต้องการนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดตอนนี้
อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวอย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าว
เราส่งนักข่าวไปที่บ้านที่บ้านในสมุทรสาครที่พฤกษา
สี่สิบสองก็ไม่เจอไปหาบ้านที่เลยก็ไม่เจอนะครับ
ส่วนเรื่องของการแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองโฆษกอง
บังคับการปราบรามปอทฝากเตือนเลยนะ
เตือนไปยังคุณผู้ชมเตือนไปยังคนที่ใช้สื่อออนไลน์
ฝากเตือนว่าต้องพิจารณาเวลาเล่นด้วย
โดยเฉพาะการรับข้อมูลมาที่อาจจะมีการบิดเบือนให้ร้ายคนอื่น
การให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันกับความเป็นจริง

ดังนั้นการเล่นโซเชียลขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับรู้
รับชมข้อมูลภาพโดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารต่าง
ซึ่งพบว่ามีความผิดแล้วก็มีการผลิต
แล้วก็ส่งต่อกันเป็นข่าวสารปลอมเยอะแยะมากมาย
ขอให้ตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารนั้นก่อน
รวมทั้งตรวจสอบกับเว็บไซต์ที่เป็นมาตรฐาน
ของรัฐบาลของสื่อหลักนะว่าเรื่องนี้เป็นจริง
หรือว่าเท็จก่อนนำส่งหรือว่าแชร์ต่อให้กับคนอื่นต่อไป
เพราะว่าการส่งต่อโดยที่คุณรู้ว่าเป็นเรื่องไม่จริง
ก็มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

งจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับอย่างที่พีชกำลังจะโดน
ไปฟังเสียงของตำรวจกันหน่อยครับ
เชียลนะครับ โดยเฉพาะการรับข้อมูลเนี่ยนะครับตอนตอนนี้มีการทำข้อมูลที่บิดเบือนในเรื่องต่างๆ ให้ร้าย อีกคนนึงนะครับ แล้วก็รวมถึงให้ข้อมูลที่ไม่ตรงความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นโซเชียลเนี่ยก็ขอความกรุณาใช้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับรู้โดย
รวมถึงตรวจสอบกับเว็บไซต์ที่เป็น มาตรฐานนะครับทั้งของรัฐบาล
หรือของสื่อที่สื่อใหญ่นะครับ
ดูว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าก่อนที่จะแชร์นะครับ
เพราะว่าการส่งต่อโดยโดยโดยรู้นะครับ
ว่าเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ ความคิดอย่างรอบคอบนะครับก่อนที่จะแชร์หรือส่งข้อมูลต่อครับ อะ

ทีนี้เราก็ยังส่งนักข่าวไปเฝ้าแผงนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน

บรรยากาศเนี่ยคือคุณผู้ชมต่างจากช่วงพุธพฤหัสศุกร์เลยนะ

แต่นี่คือเงียบเหงาไม่มีคนไม่มีใครค่ะ

เลยแหละบัตรคิวสองร้อยคิวรอ

บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละเงียบเหงานะฮะ

ปตทเอกชัยสมุทรสาครของพีช
จากที่เคยคึกคักมีลูกค้าไปเยอะแยะมากมาย

บรรยากาศก็เงียบเหงาไม่มีลูกค้าเลย

แฟนเขาก็ไม่อยู่ก็หายไปพร้อมกัน

คือพีชเนี่ยเคยไปขายเหมือนกัน
เขามีหลายแผงหลายจุดนะคะ
หลักที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยสามจุดนะ
มีที่ปั๊มเอกชัยหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีปั๊มที่ถนนบางปลา
ส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นปั๊มย่านถนนเศรษฐกิจ

ไม่มีคนไปซื้อแล้วก็ไม่มีคนขายไม่มีใครอยู่เลย
ไม่ได้เปิดมาตั้งแต่สอง วันที่สองแล้วนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยต้องมาขายราวๆสักวันที่ห้าของเดือนนะฮะแต่พอเดือนนี้ยังไม่ได้มาเลยขณะที่แผงลอตเตอรี่
ของพีชอีกแห่งที่คุณน้ำแข็งบอกไปก็คือในปั๊มย่านถนนเศรษฐกิจที่สมุทรสาครเหมือนกันก็ไม่ได้เปิดขาย
เหมือนกันคนในปั๊มบอกว่าที่แผงแห่งนี้จะมีแม่ค้าผู้หญิงสวยมานั่ง

คนก็ไม่มีการไปรอซื้อแต่อย่างใด

พฤกษา สี่สิบสอง ที่สมุทรสาคร
คืออยู่ห่างจากปั๊มเอกชัยไม่ไกลอะค่ะ ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยคือเช้าวันเสาร์ถูกไหม ที่เราอ่านข่าวกัน แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปหน้าบ้านเลย ปรากฏว่าบ้านปิดอืม อืม
แล้วมองไปในบ้านเนี่ยก็เจอมีอะไรบ้างนะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่มีหมาอยู่
ปลอมตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วเสื้อผ้าก็ยังแขวนอยู่หน้าบ้านอยู่
แต่ว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชมตอนกลางคืนของวันเสาร์เนี่ยคือเพื่อนบ้านเขาบอกนะ
บอกว่าเห็นว่าในบ้านนี้เขามาเอาของไปหมดแล้ว
มีน้องสาวขับรถกลับเข้าไป ใช่หมาสามตัวเอาไก่ชนไปตัวหนึ่ง
แล้วก็ขนข้าวของออกไปขับแคมรี่สีขาวออกไปแล้ว
แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ได้บอกตำรวจนะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ยังคงตามหาตัวอยู่
เพราะว่าอย่างแม่พีชเองก็บอกค่ะว่าเดี๋ยวสิบกันยา
ก็คือวันนี้นั่นเองจะพาลูกชายมอบตัว
เดี๋ยวเรารอดูรวมถึงความเคลื่อนไหวของนายอัชริยะ
ที่บอกว่า สิบ โมงวันนี้จะไปร้องต่อผอกองสลาก
แต่มันมีอีกคดีหนึ่งค่ะที่ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นเขาเป็นยี่ปั๊วหรือว่าแม่ค้าขายสลากรายใหญ่ที่สี่แยกคอกวัวเนี่ยนะ
เขาเดินทางเพื่อที่จะไปถอนแจ้งความร้องทุกข์ในข้อหาที่พีชเนี่ยยักยอกทรัพย์
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะผู้หญิงคนนี้เสื้อลายสก๊อตสีแดงเนี่ย
คือนางบุญเรียงดอนกระโทกอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เป็นยี่ปั๊วหรือว่าแม่ค้าสลากรายใหญ่ ย่านสี่แยกคอกวัวที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรโคกขามที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
จะมาขอถอนแจ้งความร้องทุกข์เพราะว่าเคยลงเอาไว้ว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนตอนประมาณตีห้าครึ่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะคะ
พีชเนี่ยมาซื้อสลากที่แผงของนางบุญเรียงทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบชุด
แต่ยังติดเงินอยู่ยังไม่ได้จ่ายเงินจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น บาท อืม
แล้วก็มาเกิดเรื่องเฉาขึ้นทีนี้ค่ะนางบุญเรียงก็โอ้โหเนี่ยทำยังไงล่ะ
พอมามีเรื่องเฉาแล้วเงินค่าลอตเตอรี่สองแสนหนึ่งยังไม่ได้เลย
กลัวจะไม่ได้เงินคืนเพราะว่าตัวนางบุญเรียงเองก็ต้องเอาเงินก้อนนี้ไปหมุนซื้อสลากเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าที่เดินทางมาถอนแจ้งความเพราะว่าอะไร
แม่ของนายพีชเนี่ยโอนเงินค่าลอตเตอรี่มาให้แล้วจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
แล้วเธอก็ไปตรวจสอบในยอดเงินในบัญชีค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็มีเงินเข้าตามจำนวน
ดังนั้นเนี่ยนางบุญเรียงก็เลยเดินทางมาถอนแจ้งความ
เพราะว่าเมื่อวันที่ แปด กันยายนเนี่ยแจ้งความไว้ที่สนชนะสงคราม
ในพื้นที่แผงขายสลากของนางบุญเรียง
แต่ว่าที่สพโคกขามเนี่ยมันเป็นพื้นที่ตั้งแผงขายสลากของนายพีช
เขาก็เลยเดินทางมาที่สพโคกขามนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวจะไปถอนแจ้งความที่สนชนะสงครามเหมือนกัน

บอกว่าตัวเธอกับแม่ของนายพีชเนี่ยนะคะก็ติดต่อซื้อขายลอตเตอรี่กันมานานแล้ว
รูปแบบที่เหมือนกับเป็นแม่ค้าขายให้กับลูกค้าทั่วไป
คือใครจะซื้อเท่าไหร่จะขายเท่าไหร่ก็ขายให้
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเลย
ไว้ใจกันมาตลอดจนกระทั่งช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ของนายพีชจะเป็นคนโทรมาสั่งแล้วตัวในพีชเนี่ยจะเป็นคนมารับลอตเตอรี่ไป
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเรื่องของการจ่ายเงิน บางทีก็จะมีการจ่ายตามมาทีหลัง
จนมาเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนนี่แหละที่นายพีชเขาเดินทางมารับลอตเตอรี่
แล้วพอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าไม่สบายใจ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชม พอแม่โทรมาบอกว่ามีการโอนเงินให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วแม่ของพีชก็ขอให้นางบุญเรียงไปถอนแจ้งความ
นางบุญเรียงก็เลยบอกว่ามาถอนแจ้งความให้เพราะว่าในเมื่อได้เงินครบแล้วอะเนาะ
ส่วนบรรยากาศที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
นักข่าวของเราก็ไปรอดูเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะจะมาถอนแจ้งความที่สนชนะสงครามด้วยไหม
ปรากฏว่าไปสอบถามจากพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็ชี้แจง
บอกว่าเมื่อวานนางบุญเรียงเดินทางมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ไม่ได้แจ้งความไง
ดังนั้นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมาถอนแจ้งความนะคะ
เอาเป็นว่าอย่างกรณีนี้ก็จบไป เพราะว่าเอาลอตเตอรี่ไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบ

เรื่องของพีชยังมีเรื่องน้าสาวของพีชที่ชาวบ้าน
ที่เลย ซึ่งเขาก็ไปรับลอตเตอรี่จากน้าสาวนะร่วมๆแล้วเนี่ยเสีย
ไม่ได้เงินชดใช้กลับคืนมา คือเรื่องนี้เป็นคดีอยู่ เพราะว่าทางน้าสาวเขาก็บอกไง บอกว่าเนี่ยขายลอตเตอรี่ให้ได้ถูกกว่าในราคาใบละสองบาท
เงินชาวบ้านเข้าไปแล้ว ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เอามาลงกันเป็นแสนเป็นล้านนะคะ

ตเตอรี่ไปขายเงินก็ไม่ได้คืน

เขาไปสืบประวัติมาทำไมอยู่ดีกินดีล่ะ

เปิดปงเปิดปั๊มอะไรกันไป

เขาบอกว่าคนนี้คือนางสาวมริวัลจันทมูลตรี

บอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นอาชีพ

ก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณเดือนตุลาคมปี๕๙
เคยถูกนางสาวบุญทันวิจิตรา

ซึ่งน้าสาวเนี่ยเขาเป็นยี่ปั๊วนะ

ก็เอาไปขายให้กับทางด้านของคุณมาริวัล
เธอก็นำเงินเก้าหมื่นบาทไปจ่ายให้กับน้าสาวของพีช

นายพีชพาน้าสาวไปรับลอตเตอรี่
ที่ปรายศนีย์วังสะพุงที่เลย

ก็มีอาชีพขายลอตเตอรี่เหมือนกัน

ซึ่งแต่ละคนก็จ่ายเงินให้กับน้าสาว

แต่ก็ไม่ได้ลอตเตอรี่นำไปขายเหมือนกันนะฮะ

กับพนักงานสอบสวนก่อนจะมีการตกลงเจรจากัน

ให้นางสาวบุญทันเนี่ยน้าของพีชเนี่ย
นัดกันจะคืนเงินกับทุกคนที่บ้านของ
นายสมคิตชายคำซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง
ซึ่งเป็นสามีของน้าสาวของพีชก็คือนางสาวบุญทัน

ยังไม่มีการคืนเงินให้กับชาวบ้านเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ
จากนั้นนางสาวมริวัลก็ไปถามนายสมคิตผู้ใหญ่บ้าน
ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับความร่วมมือเหมือนกัน
แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้ด้วยนะครับ
ซึ่งนางสาวมริวัลและชาวบ้านคาดว่า
เงินที่ถูกโกงไปทั้งหมดยี่สิบสี่ล้านบาท
นางสาวบุญทันน้าสาวของพีชอาจจะเอาไปซื้อรถยนต์ไปสร้างบ้าน
หรูหราอยู่อย่างดีมีสุขจนกระทั่งทราบข่าว
เรื่องของลอตเตอรี่ลวงโลกของพีช
ตอนแรกคิดว่าอาจจะได้เงินคืนบ้าง

ก็คงไม่ได้เงินคืนจากหน้าสาวของพีชเหมือนกัน
ไปฟังเสียงชาวบ้านผู้เสียหายนะครับ
เขาโกงลอตเตอรี่ไปแล้วเนี่ย เขาก็หายไปประมาณสองวันแล้วเขาก็กลับมาแต่
ที่จริงไม่รู้ว่าเขากลับมาตอนไหน เรามาเจอเขาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยเนี่ยบ้านพี่สาวของเขาคือ
นางหนูกันศรีบุรินเนี่ย นะ มาเจอเขาเขาก็บอกว่าเขาจะขายทุกอย่าง ใช้
แต่พี่สาวของเขาเขาบอกว่าเขาจะขายขายใช้
นี้ให้หนี้ให้น้องสาวไม่มีอะไรกินเราก็จะหากินใหม่
เขารับปากกับพวกหมู่บ้านอย่างเงี้ยลูกบ้านอย่างเงี้ยถ้าเขาดู

มารับผิดชอบในจุดนี้

เงินคืนรวมกัน ยี่สิบสี่ ล้านนะครับนะฮะทีนี้ทีมข่าวก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านซิเนี่ยคนกลางรู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยแต่ก็ไม่พบตัวจากนั้นก็ก็ตามไปที่บ้านของแม่พีทนะฮะไปตรวจสอบด้านหลังของบ้านพบเล้าไก่ชนแล้วก็เป็นบ้านปูนสองชั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยฮะอันนี้สร้างยังไม่เสร็จนะครับ ก็ซึ่งทราบว่ค่ะาเป็นบ้านของพีทเองมีเนื้อที่สักประมาณสองไร่ก่อนที่ทีมข่าวจะไปพบกับชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านคนนี้อ้างว่า นอกจากพีทจะโกหกเรื่องของหวย
แล้วเนี่ยพีชเนี่ยเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนด้วยแล้วเมื่อปีก่อนเนี่ยเคยมีเจ้าที่ปราบรามยาเสพติดของจังหวัดขอนแก่นบุกเข้าไปจับพีชถึงบ้านเลยแต่พีชเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีไปได้ค่ะก่อนสุดท้ายไปพบล่าสุดก็คือเนี่ยมาขายหัวอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะเป็นคำยืน

หรือเขาเป็นแก๊งตบทรัพย์เลยเป็นแก๊งตบทรัพย์เจ้ามือหวยใต้ดินหรือเปล่า
เพราะว่าในทางการสืบสวนทราบมาว่าตอนนี้มีคนกลุ่มหนึ่งรู้จักกับพีชออกตระเวนซื้อหวยใต้ดินจากเจ้ามือต่างๆ
พอหวยออกคนกลุ่มนี้ก็จะทำโพยหวยขึ้นมาใหม่ขึ้นมาเองเขียนเลขที่ถูกแล้วก็ไปเรียกเอาจากเจ้ามือหวยเหล่านั้น
เอาเงินไปที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข้อมูลว่าเจ้ามือหวยใต้ดินโดนกันไปแล้วหลายราย
ข้อมูลนี้ตำรวจกำลังสืบขยายผลว่าเป็นขบวนการหรือเปล่านะครับ
ทีนี้มาที่เรื่องของน้าสาวของพีชกันหน่อย
ตามที่ถูกกล่าวอ้างจากชาวบ้านสาเหตุทำไปทำไมนักข่าวก็ถาม
เขาบอกว่าที่โกงเงินมาเนี่ยเพราะว่าขาดทุนจากการขายลอตเตอรี่
หลังจากเกิดเรื่องเธอก็ไปเจรจากับผู้เสียหายแล้วก็เริ่มทยอยคืนเงินไปบ้าง
พร้อมทั้งยืนยันว่าพีชไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเธอทำคนเดียว
ซึ่งเธอไม่เข้าใจว่าทำไมชาวบ้านถึงออกมาให้ข้อมูลแบบนั้น
หรือมองว่าเธอเป็นน้าของพีชจึงจับมาโยงกันว่าร่วมมือกัน
ส่วนบ้านกับรถยนต์ของเธอนั้นยืนยันว่าได้มาจากการขายลอตเตอรี่ทั้งหมด
และเรื่องของพีชกับเรื่องของยาเสพติดนั้นเธอไม่ทราบเรื่องนี้เลย
ไปฟังเสียงน้าสาวของพีชอีกคนหนึ่งครับ ยี่สิบสี่ล้านเลยเหรอคะ มันไม่ใช่หรอกค่ะ มันมีต้นขั้วที่เขาไปแจ้งความอยู่ ตอนนี้พี่ก็กำลังดำเนินเขาขึ้นศาลมีก็บ้างแล้วค่ะ ชำระเขาไปก็บ้างแล้ว
พีชไม่มีไม่มีมาเกี่ยวกับพี่เลยเรื่องนี้พี่คือพีชไม่ได้อยู่กับพี่เลย
ตอนนี้พีชเขาไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำก็ถามลูกบ้านที่ไหนก็ได้
แล้วเหตุผลที่ชาวบ้านเขาบอกว่าพี่ไม่ยอมเอาฉลากมาให้เนี่ยเพราะอะไรครับผม
พี่ขายขาดทุนแต่ทีนี้มันขาดทุนเยอะของพี่ก็หมดใช่ไหม
แต่พี่ก็ให้เขาไปแล้วนะส่วนของพี่ก็หมด
หมดเหมือนกันไม่ใช่หมดแต่พวกเขา
อย่างคนที่เขาพูดให้พี่น่ะก็เหลือแค่หกคนละหกเจ็ดหมื่นเอง

มันมีต้นคั่วอยู่ที่สถานีตำรวจก็มี
ไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีพี่แต่ฝ่ายเดียวพอพี่ล้มแล้วก็โจมตีอย่างนี้นะ
ใจกันหน่อยเพราะว่าพี่ก็หมดเหมือนกัน

ใช่เป็นเรื่องที่ดำเนินคดีกันอยู่

เมื่อวานเนี่ยเดินทางไปที่บ้านของแม่ของนายพีชที่จังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
พอไปถึงเนี่ยนะเนี่ยคุณกิติศักดิ์ก็เห็นบ้านเนี่ยเงียบเลย
ไม่มีคนอยู่ในบ้านมีสุนัขอยู่สองตัวเฝ้าบ้านมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
ทีนี้พอไปสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นเขาบอกค่ะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ย
ไม่เห็นแม่พีชออกจากบ้านแล้วไม่แน่ใจด้วยว่าอยู่บ้านหรือเปล่า
แต่อันนี้ที่ชาวบ้านให้ข้อมูลช่วงหนึ่งทุ่มของคืนวาน
น่าจะเป็นคืนวันเสาร์เนี่ยนะคะตำรวจสพเอราวันแล้วก็สพเมืองเลยเนี่ย
มากันสองคันรถมากันสักสิบนายได้แล้วก็มาพบแม่ของนายพีช
คุยกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เดินทางกลับค่ะ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราพยายามเลยคุณผู้ชมโทรศัพท์ไปสอบถาม
คุณแม่เครือวันคุณแม่ของนายพีชคุณแม่รับสายนะ
แล้วก็บอกสั้นค่ะบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ที่สิบกันยานี้
จะเป็นที่ไหน หลังจากนั้นแม่วางสายไปเลยค่ะ นักข่าวก็ พยายามโทรไปอีกโทรไปอีกคราว อ๋อ
แต่ตอนนี้เนี่ยน้าสาวของพีชเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์นี่ไง
เขาบอกว่าแม่พีชเดินทางไปหาพีชแล้ว

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร

อาจจะทำใจได้แล้ว
เพราะว่าที่หายไปอาจจะไปตั้งหลักก่อน
เตรียมข้อมูลเตรียมที่จะออกมาสารภาพความจริง
แล้วก็อาจจะมาพร้อมกับแม่ที่จะมาพบกับตำรวจ
ใช่เพราะว่าความตั้งใจแรกที่เขาบอกคือ

อยากจะแถลงเรื่องนี้กับ ผู้สื่อข่าว อืม
คลิปนี้เราก็เห็นกันมาได้ยินกันมาตั้งแต่วันเสาร์แล้ว

คุณผู้ชมบอกว่ายิ่งสาวยิ่งลึกยิ่งชัด

ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับสิ่งนั้น
เดี๋ยวรอดูวันนี้ด้วยรวมถึงสิบโมงเช้า
ที่นายอัชริยะจะไปหาผอกองสลากด้วยนะคะ

รวมชุดสิบห้าใบแล้วก็ขายแพงกว่าที่เขาขายกันหน้าสลากไง
โดนอีกหนึ่งข้อหาก็ประมาณสักสี่ข้อหาได้มั้งตอนนี้